มาดูความน่ารักของคู่จิ้นฟินเวอร์จากข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ

ก็วันเกิดไงที่เอาแหวนเพชรให้นะพี่หนุ่มเอาให้พี่มดดำ แหวนคาเทีย
มากคุณผู้ชมแล้วจริงเมื่อวานพี่มดดำกับพี่หนุ่มเขามีงาน
แต่พี่หนุ่มกัญชัยเขาไม่ได้มา
ก็เลยให้นี่แหละค่ะพี่มดดำเขาเหมือนเป็นโคศกประจำตัว
พูดคุยให้ความรู้สึกถึงความรู้สึกต่างนานานะคะ
รวมไปถึงพี่มดดำเองนะคะก็ส่งกำลังใจพี่หนุ่มกัญชัยด้วย

ข่าวหนักๆดราม่าเยอะมากอะไปฟังเสียงพี่มดดำกันหน่อยค่ะ คุณหนุ่มยุ่งจริงเขาเหนื่อย
เขาไม่เหมือนกับรายการเขาเข้าสิบเอ็ดโมงแต่คนบ้ามันตื่นตีห้าแล้วตีสองมันยัง
ตีหนึ่งกัญชัยยังอยู่คลับเฮาส์อะมดดำว่ามันโหลด
มันโหลดสำหรับคนคนหนึ่งซึ่งในเมื่อเขาเลือกอย่างนั้นแล้วก็คือ
เขาก็ไปให้สุดแล้วเขาก็ไปสุดของเขาจริง
ใยมาจากข้างในอินเนอร์เขาเป๊ะมาก
ได้ในรายการข่าวใส่ไข่ทางไทยรัฐทีวีก็แล้วกันนะคุณผู้ชมค่ะ

พี่ป๋อนัทธวุฒิเมื่อวานนี้มาในลุคแบบคุณก้าวกล้า

โอ๊ยสงสัยพี่โดนภาวะวัยทองมันโจมตีหนักเลย
วงภรรยาสุดสวยไม่ได้พี่เอ๋เนี่ยไม่ได้เลย
ไม่ห่วงได้ยังไงคุณดูพี่เอ๋ดิสวยปั่นนี่
ก็วันที่มาไทยรัฐออล่าแก๊กดอปเราแบบโอ้โห
โอ้โหบอกไปเลยเนาะสีขาวว่าเออนะคะยิ่งตอนนี้พี่เอ๋เนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ความงาม
เป็นความสวยความงามและหุ่นรูปร่างดีเวอร์
โอ้ยยิ่งห่วงคูณสองเข้าไปใหญ่อะไปฟังเสียงนิดนึงค่ะ พี่คิดว่าพี่ก็เข้าสู่วัยทองด้วยนะ หน่อยๆอะบางทีก็หลอนนะบางทีบางทีก็เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็เข้าใจเดี๋ยวก็ไม่เข้าใจ
ถ่ายถ่ายเซ็กซี่เดี๋ยวก็พักๆก็เริ่มไม่ชอบเนี่ยหัวพี่ตีกันตลอดเวลานะตีกันทางซ้ายกูก็เห็นด้วยทางขวากูก็ไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ยมันไม่มีอะไรเลย พี่บ้าบอไปเอง เหมือนหลอนอะพี่หลอนของพี่ไปเองพี่ไปเช็คของพี่พี่ไม่รู้ไม่รู้นั่นแต่สุดท้ายไม่มีอะไรหรอกครับก็ไปกับเพื่อนเขา พี่บ้าบอไปเอง บอไปเองนะคะ เอ๋จ๊ะป๋อเนี่ยบ้าบอไปเอง โอ้โห เขาคลั่งรักมากเลยนะ เอ อ แต่ว่าไปพี่ ป๋อ พี่ป๋อเหมือนน้องภูเหมือนกันนะคะ เมียเขา สวยอะ ค่ะ